พาคุณผู้ชมมาดูการสร้างรายได้ครับคุณผู้ชม
ต้องบอกว่าปลูกง่ายจริงหลายคนบอกว่าเอ๊ะจะง่ายได้ยังไง

ใกล้ๆกรุงเทพมหานครเขาปลูกแล้วครับ
จากหนึ่งต้นตอนนี้ขยายเป็นพื้นที่ถึงสามไร่

คุณอัญชรีธิดาเกษตรมีคำตอบมาฝากครับ
มันเบอรี่พันกำแพงแสนสี่สอง
กำลังสุกสะพรั่งเต็มสวนที่เห็นนี้นะคะ
เป็นผลผลิตจำนวนหนึ่งในสามไร่

ชาวสวนอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนี่เองค่ะ
จุดเริ่มต้นสุรวุฒิเล่าว่าย้อนไปเมื่อ แปด ปีที่แล้ว

หนึ่งในนั้นก็คือมันเบอรี่ที่มีเพียงต้นเดียวเท่านั้น
แต่ปรากฏว่าให้ผลผลิตมาก
จึงมองว่าผลไม้ชนิดนี้มีคุณค่า

จึงขยายพื้นที่ปลูกมาเป็นสามไร่ในปัจจุบันค่ะ
ในแต่ละวันนะคะที่สวนแห่งนี้จะสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้วันละ หนึ่งร้อย กิโลกรัมเลยค่ะ
โดยวิธีการเก็บนะคะ ชาวสวนจะเลือกเก็บผลมันเบอรี่ที่เป็นสองสีแบบนี้ค่ะ
ก็คือจะเป็นสีแดงแล้วก็สีม่วงเข้มนะคะ

โดยราคาตอนนี้นะคะหน้าสวนอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทถึง สองร้อย บาทต่อกิโลกรัมเลยค่ะ
ปลูกมันเบอรี่จะใช้เวลาหนึ่งปีจึงจะเริ่มให้ผลผลิตนะคะ
โดย หนึ่ง ปีให้ผลผลิตประมาณ สามถึงสี่ รอบ
โดยสวนที่นี่ใช้หลักปรัชญาเกษตรทฤษฎีใหม่เข้ามาปรับใช้
โดยแบ่งเนื้อที่สามไร่ปลูกแบบหมุนเวียนให้รอบการเก็บเกี่ยวไม่ตรงกัน
ทำให้สามารถเก็บได้ตลอดทั้งปีค่ะ
อย่างไร่นี้ชาวสวนกำลังเก็บผลผลิตและจะเก็บแบบนี้ต่อเนื่องกันประมาณ สาม เดือนค่ะ
จากนั้นเมื่อผลผลิตหมดลงก็จะพักต้นงดให้น้ำ
เพื่อให้ต้นมันเบอรี่สร้างภูมิคุ้มกันได้ด้วยตนเองค่ะ
ที่สำคัญเทคนิคการพักต้นแบบนี้นะคะ
จะทำให้เมื่อเข้าสู่รอบการผลิตใหม่
ต้นมันเบอรี่จะให้ผลผลิตดกกว่าปกติค่ะ
ส่วนผลตอบแทนชาวสวนบอกว่า
หนึ่งไร่มีรายได้เฉลี่ยที่เดือนละ หนึ่งแสนบาทเลยค่ะ

อาจจะได้เดือนละแสนไม่ทั้งหมดแต่ถั่วเฉลี่ยแล้ว

ตันราคาส่งเราก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ
แล้วก็บวกลบคูณหารต่อวันต่อวันต่อวันต่อเดือนไป
โดยรวมแล้วมันจะออกเลขมาจากนั้น
ข้อดีของการปลูกมันเบอรี่คือการลงทุนต้นพันธุ์หนึ่งครั้ง
จะสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตไปได้นานสูงสุด ห้าสิบ ปี
ดังนั้นต้นทุนหลักจึงมาจากค่าจ้างแรงงาน
คนเก็บผลผลิตและค่าปุ๋ยและสารเคมีบางส่วนเท่านั้นค่ะ
แต่ผลผลิตที่นี่นะคะถือว่าปลอดภัย
จนสามารถเด็ดกินจากต้นสดได้เลยนะคะ
เพราะชาวสวนจะไม่มีการใช้สารเคมีเลยก่อนการเก็บเกี่ยวค่ะ
ส่วนแนวโน้มของมันเบอรี่มีแนวโน้มว่าจะมีมากขึ้น
ส่งผลให้มีการแข่งขันสูงขึ้นตามไปด้วย
จึงอยากแนะนำให้เกษตรกรที่ต้องการปลูกมันเบอรี่
ศึกษารายละเอียดอย่างจริงจัง
เพื่อลดความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้ในอนาคตค่ะ